ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์เมนเผาศพที่วัดหุบกระพง
จังหวัดเพชรชบุรีที่อำเภอชะอำเนี่ย

ออกมาทันนะครับไม่บาดเจ็บนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับเมนเผาศพวัดหุบกระพงนะครับ
พระลูกวัดกับสับเรอเนี่ยชี้ให้ดูยอดเมนด้านบนที่มันหักฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วก็พังถล่มลงมานะครับมาอยู่ที่พื้นข้างล่างนะครับ
ก็มีพวกเศษปงเศษปูนเนี่ยฮะพังเสียหายหมด
ตอนนั้นสับปะเลอกำลังเผาศพชาวบ้านคนหนึ่งนะครับตอนนั้นความร้อนระอุในเตาเผามันก็เยอะมาก
แล้วก็มีเสียงคล้ายระเบิดดังออกมาจากเตาเผานะฮะ
ก็พังเสียหายคิดมูลค่าเนี่ยประมาณสี่แสนบาทแต่ก็โชคดีมีคนรอดหวุดหวิด

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดนะครับ
เพราะว่าเรื่องราวของความเสียหายนี่ก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องราวของคนที่รอดมาได้เนี่ยฟังแล้วไม่น่าเชื่อ

นายปราโมททองใบศรีอายุ
บอกว่าตอนนั้นเผาศพอยู่นะ
ศพที่กำลังเผาชื่อว่าในหนุ่ม
เป็นเพื่อนของหลวงพ่อเจ้าอาวาส
แล้วอยู่เนี่ยเขาได้ยินเสียงผู้ชายเรียก
เขาก็เดินออกไปตามเสียงเรียกทีแรก
ว่าน้องเขยหลวงพ่อมาเรียกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เดินเก็บเศษไม้อยู่ด้านหลังเมน
พอเดินออกมาตามเสียงไม่เจอใครนะฮะแล้วก็มีเสียงปล่องเตาเผาศพ
ดังลั่นปอปักแล้วก็ระเบิดเสียงดังสนั่นเศษปูนก็ร่วงลงมาเต็มไปหมดเลย
ถ้าเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาบาดเจ็บแน่โชคดีที่ออกมาก็เลยไม่เป็นอะไร
ค่ะบอกว่าที่รอดมาได้เชื่อว่าเป็นเพราะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมที่แขวนคอเอาไว้นะคะ
แล้วก็เสียงเรียกอาจจะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตมาช่วย

กำลังเผาศพเลย กำลังเผาเลยแหละ
จะมาพลิกไงเห็นเห็นคนเรียกคนเรียกแหละ
เรียกเบาได้ยินแหละตะโมด
ทิ้งขยะอยู่ตรงบ่อขยะเนี่ยนะกองขยะ
ก็ยืนกัน น้องเขยพ่อมาถามเมื่อกี้เรียกว่าผมไม่ได้เรียกพี่โมดเลย
คุยเท่านั้นแหละก็บุ้ม
น่าจะน่าจะเป็นหลวงปู่ทวด พูดถึงว่านะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดหุบกระพงนะคะพระครูวิธานวัชรพงศ์อายุห้าสิบห้าปี
ท่านก็บอกว่าเรื่องความเชื่อก็มีแหละ
การที่สับปะเหลอวัดแคล้วคลาดปลอดภัยก็อาจจะเป็นเพราะว่า
มีวิชามีวิญญาณมาเรียกทำให้แคล้วคลาดนะ
มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ทางหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้
แต่ถ้าถามว่าทำไมปล่องเมนถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในสภาพเก่าสุดโทรม

ทนความร้อนทนแรงอัดไม่ไหวก็ระเบิดขึ้น
ก็ถ้าจะบูรณะก็อาจจะต้องใช้เงินเกือบห้าแสนนะคะ
ครับ อ่า ก็เป็นว่าโชคดีนะฮะที่ไม่มีใครบาดเจ็บกันแล้วกัน